กลับมาแซ่บกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับวุ้นเส้นวิริธิภาค่ะเพิ่งจะควงสามี
กระชับความสัมพันธ์ไกลถึงแดนประดิบ
กลับมาก็ไม่วายค่ะมีดราม่าให้ได้เคลียร์กันอีกแล้วนะคะ
มีคนเมาส์ว่าจริงแล้วคู่นี้เขาดีกันมานานแล้วนะคะ
แต่ที่อุบเงียบไว้ไม่บอกใครเป็น

เมาส์แรงขนาดนี้วุ้นเส้นว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ผลัดกันออกสื่อตอบคำถามถึงความสัมพันธ์
สำหรับคู่รักเคยหวานอย่างวุ้นเส้นวิริธิภา

ที่ก่อนหน้านี้ควงกันไปกระชับรักที่ประเทศญี่ปุ่น
ถึงแม้จะมีภาพหวานในอินสตาแกรมของทั้งคู่ให้ได้เห็น
แต่เมื่อกลับมาก็แยกย้ายกันทำงานทันที
และพอเจาะไมค์สัมภาษณ์ก็จะได้รับคำตอบที่ไม่ต่างจากเดิม
ล่าสุดจึงตกเป็นประเด็นผุดขึ้นมาใหม่
ว่าจริงทั้งคู่คืนดีกันนานแล้ว
แต่ขออุบเงียบไว้ก่อนไม่อยากบอกใคร
เพราะอยากใช้ช่วงเวลานี้เรียกงานเพิ่มขึ้น
ด้านสาววุ้นเส้นออกโรงเคลียร์แบบชัดเจน
ว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้น

กับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบนี้ด้วยค่ะ
เข้าใจว่าพอมันเป็นข่าวแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำใจแล้วก็
อมรับว่าเออเราเราถ้าเราตอบได้เท่าที่เราตอบมันก็โอเค แต่ว่าถามว่ามันเป็นเรื่องที่จะทำให้เรางานเยอะขึ้นไหมมันก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเราก็ทำงานเท่าเดิมอยู่ดีอะไรเงี้ยไม่น้อยเรื่องปกติอะแหละคนก็มีสิทธิ์คิดได้หมดทุกอย่างค่ะก็ก็ไม่เป็นไรก็มีงาน
หลังช่วงอาทิตย์นี้ก็คงหลังจากกลับมาจากญี่ปุ่น
แหละที่ถึงมีคนติดต่อมาเยอะขึ้น
ถามว่าดีกันเราเรียกงานหรือโกรธกัน

มามันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินขนาดนั้นไงถ้าเกิดจะเรียกกระแสก็เอางานคู่ก็ออกงานคู่ด้วยกันไปแล้วอะแต่จริงๆเราไม่ไม่ได้
คิดว่ามันจะเป็นอะไร เพราะว่าถ้าว่างไม่ตรงกันเราก็จะพยายามมารับงานอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ คือการมาตอบนี้การมายืนอยู่อย่างนี้มันก็บางทีมันก็เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็
เคลียร์เรื่องของตัวเองแบบชัดเจนไปแล้ว
ก็ไม่ไหวต้องมาตอบคำถามเรื่องเพื่อนในแก๊งนางฟ้า
อย่างสาวเจนสุดาที่แววข่าวดีมาว่ากำลังตั้งคัน
ซึ่งในฐานะเพื่อนสนิทสาววุ้นเส้นขอตอบแบบกว้าง
ว่าส่วนตัวก็อยากให้ข่าวดีนี้เป็นจริง
แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องให้สาวเจนออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองจะดีกว่าค่ะ
อันนี้ควรจะให้คุณเจนสุดาเป็นคนมาตอบไหมค
เพราะว่านี่ตอบแทนกันไม่ได้ค่ะไม่ใช่ท้องเรานะคะ

แต่อันนี้ก็คือต้องถามเจนดูว่าถึงแบบไปถึงขั้นนั้นหรือยัง
แต่ยังไม่มีวี่แววใช่ไหมพี่
ไม่แน่ใจแต่ว่าหวังว่าจะมี
แต่ถ้ามีจริงเราพูดแทนไม่ได้
อันนี้ก็ให้เดาเองแล้วกันว่ามีหรือไม่มี
แต่ว่ามั่นใจว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเจนก็คงออกมาบอกเอง
ให้มีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าใครที่พร้อมเราก็สนับสนุน
เพราะเราก็เข้าใจว่าคนที่อยากมีลูกก็อยากมีมาก
แล้วพอได้มีจริงมันก็คงแบบแฮปปี้มาก
ถ้าเป็นคู่จิ้นกันเล่นยังไม่ได้แต่งงานกัน
มีปัญหากันเพื่อเรียกเรตติ้งเนี่ยอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะคะ

ใครอยากจะเอาเรื่องส่วนตัวเนี่ยมาขายให้มันเป็นข่าวขึ้นมา
แหมแต่ตอนนี้มีให้ยืมสักสองร้อยไหมเรือนขวัญเริ่มร้อนเรือน